จริง มาดูนี่ดีกว่าปัญหาของคนบ้านใกล้เรือนเคียง
ปัญหายอดฮิตจอดรถขวางหน้าบ้าน
จอดรถขวางหน้าบ้านไอ้ตอนขวางเราไม่ได้คิดไงว่า
ณเวลาที่บ้านฝั่งนั้นน่ะ
เขาเร่งรีบเขาจะรีบออกจากบ้าน
แล้วมันออกไม่ได้เขาสุดทนแล้วคุณผู้ชมฮะ
รถมันก็ออกยากอยู่แล้วซอยก็เล็กอยู่แล้ว

ดูไปลุ้นไปจะไปเบียดตรงไหนไหมเนี่ย

กี่กี่วงถึงจะออกเพราะรถเป็นรถใหญ่ด้วยวงกว้างด้วย

มันทำให้แค่รถสวนกันเท่านั้น

เพราะว่าต่อให้คุณจอดฝั่งบ้านของคุณ
แต่บ้านฝั่งตรงข้ามเวลาเขาถอยรถเขาไปยังไง

เขียนไว้เลยว่าความเกรงใจของเจ้าของรถที่จอดนั่นน่ะอยู่ไหน
เข้าออกบ้านลำบากป้ายก็มีติดหน้าบ้านว่ามีรถเข้าออก
เราออกจากบ้านลำบากมาก
แล้วเจ้าของคลิปก็บอกว่าไม่ใช่แค่ครั้งแรกนะ
เป็นมาแล้วหลายต่อหลายครั้งเขาเคยถึงขั้น
เดินไปตามถึงที่บ้านของเจ้าของรถบอก
เอารถไปจอดข้างในบ้านได้ไหมซอยมันแคบอยู่แล้ว

เธอบอกเธอทำอะไรไม่ได้นอกจากทำใจ
แล้วค่อยถอยรถอย่างทุลักทุเลเนี่ย
เช้าเจอเย็นเจอบ่ายเจอเจอมาทั้งวันเจอจอดรถแบบนี้
แล้วก็บอกว่าถ้าใครไม่เจอกับตัวไม่รู้หรอก
ยิ่งเวลาเร่งรีบโคตระหงุดหงิดเลย

นี่คนก็ไปคอมเมนต์ไงโอ้บ้านกว้างแต่ทางมันแคบ
จริงมันไม่ได้ปัญหาอยู่ที่ทางแคบหรอก
มันก็อยู่ที่การบริหารจัดการของแต่ละบ้านนะเนาะ นึก
ถึงใจคนอื่นให้เยอะบ้างนะ